เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
รถบรรทุกสิบแปดล้อที่กำลังกลับรถ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนด้วยกันนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยเขาช่วยเหลือนายปียะสมศรีอายุสามสิบสามปี
และนายอดีศักดิ์เสาทองอายุ ยี่สิบ ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บมีแผลชะกันตามร่างกายหลายจุด
หลังขับรถกระบะพุ่งชนรถพ่วง สิบแปด ล้อ
บนถนนสายอินโดจีนแหลมชะบัง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จอดอยู่ริมถนนในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ใกล้กันพบรถพ่วงสิบแปดล้อคู่กรณีจอดอยู่ริมถนน
ล้อฝั่งซ้ายมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
คนขับยืนรอให้ปากคำกับตำรวจสพนขาม
ก่อนเกิดเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อกำลังเลี้ยวกลับรถตรงจุดเกิดเหตุ
แต่จู่รถกระบาดที่ขับมาด้วยความเร็ว
และพยายามเบี่ยงออกเลนซ้ายแต่ไม่พ้น
ทำให้พุ่งชนเข้ากลางคันรถพ่วงอย่างจัง
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนเศษวิถีตำบลลำลูกบัวอำเภอดอนตูม
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีเทา
ด้านหน้าชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
ใกล้กันพบนางชื่นรื่นนุสารอายุเจ็ดสิบปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
สอบสวนนายพายับเข็มทองอายุหกสิบแปดปี

ขับรถมาจากอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

รถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่ย้อนสอนมา
ทำให้หลบไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ขับมาแล้วทำไมรถเครื่องมันวิ่งมาฝั่งนี้ได้ครับ

ตำรวจสพดอนตูมเชิญคนขับรถกระบะ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจุดเกิดเหตุ

ทำให้มีผู้สังเวยชีวิตมาแล้วหลายราย
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรากู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนายวิชาญมากบดีอายุ สี่สิบเก้า ปี
คนขับรถบรรทุกสิบล้อที่ถูกส่วนหัวของรถทับได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไม่สามารถขยับตัวได้จึงประสานรถเครนยกรถบรรทุกสิบล้อขึ้น
และนำร่างของผู้บาดเจ็บออกมาโดยใช้เวลาช่วยเหลือนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ตำบลเขาดินอำเภอบางประกงมุ่งหน้าจังหวัดชนบุรี
โดยก่อนเกิดเหตุนายวิชาญผู้บาดเจ็บกำลังขับรถบรรทุกเครื่องจักรไปส่งที่จังหวัดชนบุรี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนค่อนข้างแคบ

แล้วถูกรถบรรทุกสิบล้อที่พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า

ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมา

บนถนนมิตรภาพอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่ทั้งคู่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทราบชื่อผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียว
คือนายอนุสรตันเจริญอายุยี่สิบเจ็ดปี

จอดรถไว้ข้างทางตรงจุดเกิดเหตุมานานหลายปี

ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันสังเกตว่า
มีรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่ข้างทาง